เรื่องมาประชาสัมพันธ์ให้ชาวกรุงเทพได้รับทราบอีกแล้วนะคะ
โดยเฉพาะต้องมีการปรับตัวด้วยนะคะ
ประชาชนที่ใช้เส้นทางสะพานยกระดับรามคำแหงต้องมีการปรับตัวค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะคะ
แต่มีการปิดบริเวณนั้นปิดการจราจรนะครับ
เพื่อใช้เส้นก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มค่ะ
ผู้ช่วยผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะคะ
นายวิทยาพันธ์มงคลบอกว่า
จะเริ่มปิดถนนบนสะพานยกระดับรามคำแหงขาเข้าบริเวณซอยรามคำแหงแปด
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เวลา ห้าทุ่มเป็นต้นไป
เพื่อก่อสร้างผนังอุโมงระบบรถไฟฟ้าโดยใช้เวลาปิดสะพานคือ สามสิบ เดือน
คาดว่าจะสามารถคืนผิวการจราจรบนสะพานได้ตั้งแต่สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปค่ะ
ก็ประมาณสักสองปีกว่านะครับ
ส่วนการจัดการจราจรบนถนนเส้นนี้
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับพลตำรวจตรีจิมรพัฒน์ภูมิจิตร
บอกว่าจะแบ่งเป็นช่วงเวลานะครับตั้งแต่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไปก็หลัง ห้า ทุ่ม
ถือเป็นช่วงเวลาปกติของแผนการจัดการจราจร
รถขาเข้าเมืองจะเปิดทางยกระดับฝั่งขาออกสำหรับรถขาเข้าเมืองหนึ่งช่องทาง รถขาออกเมืองหนึ่งช่องทาง
แล้วก็ขยายเพิ่มเป็นฝั่งสองช่องจราจรตามปกติ
บริเวณทางยกระดับหน้าการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากรกฐนั่นเอง
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะยังมีแผนการจัดการจราจรระหว่างเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที
จนถึง๑๐นาฬิกาซึ่งถือว่าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนคือปกติติดอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นท่านที่ต้องโดยสารเส้นทางนั้นก็ต้องวางแผนเวลาให้ดีนะคะ
ขาเข้าเมืองจะเปิดทางยกระดับรองรับปริมาณรถเข้าเมืองสองช่องทาง
โดยเบี่ยงไปลงฝั่งขาออก
ขณะที่รถที่ใช้ผิวการจราจรออกเมืองให้ใช้ทางราบเท่านั้นค่ะ
ส่วนชั่วโมงเร่งด่วนตอนเย็นระหว่าง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเรื่อยไปจนถึง สองทุ่ม
รถขาออกเมืองจะเปิดการจราจรบนทางยกระดับรองรับปริมาณทางออกเมืองสองช่องทาง
ขณะที่รถขาเข้าเมืองจะกลับไปใช้ถนนทางราบเท่านั้น
สำหรับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมถึงมีนบุรี รวมระยะทางก็ ยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด กิโลเมตร มี
สถานีใต้ดิน สิบ สถานี ซึ่งมีกำหนดเปิดให้บริการคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเอง
ก็ต้องเตรียมตัวรับกับเรื่องของรถติดหน่อยนะครับ